ติดเงินยาบ้ากันก็เลยนัดกันไปจะไปทวงหนี้ปรากฏว่าไอ้ฝ่ายที่โดนทวงอะ เอามีดฟันหน้า ค่ะ
บ้านไปดูกันเยอะเลย ผู้ชายคนหนึ่งที่อายุสิบแปดปีเนี่ยนะ
ใบหน้าบวมปูดครับ ไป มอบตัวเลยที่สภ.เทพสถิตแล้วก็บอกว่า
เขานี่แหละเอามีดตัดอ้อยฟันนายจรรย์แสงสิงอายุยี่สิบสี่ปี
และนายอิทธิอายุสิบหกปีสองคนเป็นเพื่อนสนิทกันด้วยนะ
เจ็บสาหัสเลยครับคนที่อายุสิบหกปีเนี่ยเหตุเกิดตอน เที่ยงครึ่งเมื่อวานนี้ครับ
ตำรวจไปตรวจสอบนี่กลางไร่มันสำปะหลังท้ายหมู่บ้านบ้านโคกสะอาด
ชาวบ้านก็คุยกันเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะเกิดอะไรขึ้นวะ อืม
ตกใจกัน นายจรรย์เนี่ยเสียชีวิตครับ สวมกางเกงขาสั้นสีน้ำตาล
ยืดสีดำลายการ์ตูนนอนหงายเลยคุณผู้ชม
ใบหน้านี่เลือดโชคเหนือคิ้วซ้ายมีแผลยาวห้าประมาณห้านิ้วครับ
และลำคอเนี่ยแผลเวอะ มีเข็มขัดรัดแน่นด้วย
แล้วด้านหลังมีแผลยาวสิบนิ้วอะส่วนอิทธิอิทธิที่อายุสิบหกปี
เจ็บที่ใบหน้าเหมือนกันมีพลเมืองดีช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลซับใหญ่ไปก่อนแล้ว
แต่คุณผู้ชม คุณหมอต้องควักลูกตาซ้ายออก เพื่อรักษาชีวิตไว้ โอ๊ย
เพราะว่าโดนของมีคมเฉือนจนจนรักษาไม่ได้ครับ
แล้วต่อมาก็ตำรวจนำตัวคนก่อเหตุไปทำแผน
เขายอมรับว่าเอามีดตัดอ้อยฟันคนเจ็บทั้งสองคน คือเจ็บคนหนึ่งตายคนหนึ่ง
สาเหตุมาจากปัญหาเรื่องหนี้สินค่ายาบ้าที่เคลียร์กันไม่ได้ครับวันเกิดเหตุ
ผู้เสียชีวิตก็คือนายจรรย์เนี่ยนะ นายจรัญเนี่ย นัดเคลียร์กัน
เรื่องหนี้สินค่ายาบ้าแต่นายจรรย์และคนเจ็บที่มากันสองคนมีปากเสียงกัน
ผู้เสียชีวิตต่อยหน้าเขาไปก่อน เขาโมโหครับ อืม
ก็เอามีดตัดอ้อยที่พกมาด้วยฟันคอแล้วก็ฟันหัวผู้ตายจนเสียชีวิตเลย
อิทธิคนที่เจ็บเนี่ยวิ่งเข้ามาช่วยก็เลยโดนฟันเข้าที่หน้าไปอีกคนหนึ่งด้วย
ก่อนจะไปหากำนันให้พาเขามามอบตัวครับไปฟังคนก่อเหตุหน่อยฮะ ตบหน้า
ผมไม่มีตังค์ให้เขาค่ายาครับ ค่ายา เราเคยมีเรื่องกันมาก่อนไหม มีครับ
เหรอแล้วเคยใช้กำลังตบตีกันมีไหม ผมอะไม่เคยแต่เขาเคยครับ
ครั้งนี้นี่ใครเป็นคนลงมือทำก่อนครับ ฝ่ายผู้เสียชีวิตหรือยังไง
ฝ่ายที่ว่าผมฟันครับ เขาลงมือเราก่อน เขาใช้อะไรตีครับ นี่ครับ
ตำรวจก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นถึงแก่ความตายโดยเจตนานะครับแล้วก็ทำให้อีกฝ่ายบาดเจ็บสาหัสด้วย
แล้วก็มีข้อหาพกพาอาวุธมีดไปในทางสาธารณะก่อนจะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดชัยภูมิในวันนี้ครับ